มีเหตุรถไฟตกลางที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ก็เป็นการกีดขวางเส้นทางที่จะไปสายเหนือนะครับร่องใต้
ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย
ก็พยายามที่จะกู้ขบวนรถที่ตกรางจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เป็นการเปิดเส้นทางได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่แหละครับเป็นสภาพของรถไฟขบวนที่ สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลก
เสียหลักตกรางขณะที่กำลังวิ่งเข้าสถานีรถไฟบ้านใหม่
ตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจสภวังน้ำคูพร้อมกับกู้ภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเข้ามาตรวจสอบ
ก็พบว่ารถไฟขบวนดังกล่าวมีทั้งหมดเจ็ดคันนะฮะ

ตกรางก่อนจะถึงสถานีบ้านใหม่ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ
โดยตัวรถจักรดีเซลทำการตกรางทุกเผลาทุกล้อ
แล้วก็ยังมีรถพ่วงประกอบด้วยตู้ทำการของพนักงาน
แล้วก็ตู้โดยสารอีกสองคัน
ตกรางทุกเผลาทุกล้อเช่นเดียวกันนะครับ

แต่เป็นเหตุให้ขบวนรถกีดขวางการเดินรถไฟสายเหนือนะครับ
ด้านของนายสำเริงสลุงอยู่
พนักงานรักษารถก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุรถกำลังสับรางเข้ารางสอง
เพื่อหลีกให้รถไฟอีกขบวนที่ออกจากสถานีพิศนุโลก
แล้วก็สวนทางล่องไปทางพิจิตร
แต่หลังจากนั้นได้ยินเสียงดังตึงหลายครั้ง
จึงคิดว่ารถไฟตกรางแน่นะครับ

แล้วก็มีการที่จะเก็บกู้หัวรถจากดีเซล
แล้วก็โบกี้ที่หลุดจากราง
ช่วยอันตรายจากสถานีศิลาอาจจังหวัดอุตราดิษฐ์
แล้วก็จากโรงรถจากบางซื่อ

เพื่อทำการยกขบวนรถไฟที่ตกรางทั้งหมด
ก็เปิดเส้นทางได้ตอนตีสามนะฮะ
ส่วนสาเหตุของการตกรางนั้นอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ขับขี่
ช่างเครื่องรถไฟรวมถึงนายสานีบ้านใหม่
แล้วก็ตรวจสอบจุดประแจสลับราง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันมีอะไรเสียหายยังไงหรือเปล่า
มันถึงทำให้เกิดตกกลางครั้งนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามขณะนี้การดำเนินการซ่อมแซมรางรถไฟ
ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายการโยธาที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากที่ยกรถได้ตี๓
แล้วก็ซ่อมแซมเส้นทางได้เรียบร้อย
สามารถเปิดเส้นทางเดินรถสายเหนือได้ตามปกติ
หากคุณผู้ชมที่ยังมีคำถามที่อยากสอบถามการรถไฟ
ก็โทรไปได้ที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์
เพราะบางท่านบอกว่าอาจจะไม่มั่นใจในการให้เดินทางรถไฟหรือเปล่านะฮะ
ในการล่องใต้แล้วก็ขึ้นสายเหนือที่มันมีอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบก่อนที่จะเดินทางนะคะ